แม่อยากจะเป็นผู้หญิงคนนี้จังเลย

สั่งทำเค้กซ่อนเงินล้านอยู่ข้างใน

มีผู้ชายคนหนึ่งโทรไปที่ร้าน เค้กแห่งนี้ ฮะ ค่ะอืม ค่ะ
ยายไหมเค้กคุณวัธิดาทองอินตะ

นี่คุณช่วยทำเค้กสามชั้นให้หน่อย

ผมจะใส่เงินหนึ่งล้านบาทเข้าไป

เดี๋ยวนะขอดูภาพเงินหนึ่งล้านชัดอีกที

นี่คือแฟนสาวผู้โชคดี

ก็มีตกใจเหมือนกันนะคะ มาแบบ
ไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกัน เพราะว่าดีลกันไว้ที่หนึ่งแสนอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้า

ลูกค้าก็มีการส่งรูปตอนที่รับเช็ค
ตอนที่แบบจัดงานอะไรอย่างนี้มาให้ทางร้านนะคะ

เดินเดินเป๊ะนะอะไรประมาณนี้แหละค่ะ

น่าจะเป็นอารมณ์แบบเซอร์ไพรส์แฟนมากกว่า
ผู้หญิงคนนี้คือเจ้าของร้านทำเค้กนะ
คือตอนแรกคุยกันจะใส่แค่แสนเดียว
แล้วคุยอีท่าไหนไม่รู้ผมใส่ล้านหนึ่งแล้วกัน